คุณผู้ชมคะยังอยู่ที่หน้าหนึ่งค่ะ
ฝนถล่มหนักพระธาตุสามหุนพัง
วันนี้เป็นพาดหัวอยู่ด้านบนของหนังสือพิมพ์
แล้วก็มีรูปของพระธาตุสามหุ่นที่จังหวัดกาลสินด้วยนะคะ
ที่สำคัญนะคุณคนงานเสียชีวิต
ใช่เหตุการณ์ครั้งนี้มีหัวหน้าคนงานเสียชีวิต
แล้วก็มีคนงานได้รับบาดเจ็บอีกสี่คน
โดยเหตุการณ์พระธาตุพังถล่มเนี่ยเกิดขึ้นในวัดป่ากุฎว่า
ที่ตำบลกุฎว่าอำเภอกุชินรายที่กาลสิน

พบสภาพอาคารที่ก่อสร้างครอบองค์พระธาตุ
พังถล่มลงมาเสียหายยับเยิน
นั่งร้านก็พังลงมามีเศษหินเศษปูนเศษไม้ไผ่
โดยเฉพาะนะคะมีปลายยอดของพระธาตุเดิมหักลงมาด้วย
ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็เสียใจค่ะ

รวมถึงเหตุการณ์ครั้งนี้มีคนงานก่อสร้าง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสสี่คน
ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชกุชินราย

เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะ
รวมถึงยังทราบข้อมูลว่ามีคนติดอยู่ข้างในอีกหนึ่งคน
ก็มีการระดมทีมกู้ชีพเข้าค้นหา
พบว่าเสียชีวิตโดยติดอยู่ใต้ฐานจุดกลึ่งกลางขององค์พระธาตุ
ทราบชื่อก็คือนายวันพระเขียวอายุห้าสิบหกปี
นายวันเป็นหัวหน้าคนงานก่อสร้างนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนก็เป็นคนงานชาวพม่านะครับ
ที่เจ้าหน้าที่รีบนำส่งโรงพยาบาล
เพราะว่ากลุ่มคนงานเขาไปซ่อมแซมองค์พระธาตุ
แล้วก็โครงเหล็กแล้วก็นั่งร้านมันถล่มลงมาด้านล่าง
ปลายยอดของพระธาตุก็หักลงมานะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็นายอำเภอกุชินารายนายพิชัยส่งสุขเลิศสันติ
ก็บอกว่าพระธาตุที่ถล่มลงมาคือพระธาตุสามหุน
อายุกว่าร้อยแปดปีแล้วนะคะ
ซึ่งทางวัดเองก็มีการเริ่มบูรณะซ่อมแซมตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ลักษณะก็คือทำครอบขึ้นให้สูงถึง สามสิบเก้า เมตร แต่ว่าตอนนี้ทำถึงระดับความสูงที่ ยี่สิบเก้า เมตร ก็คาดว่าการก่อสร้างโครงสร้างอาจจะไม่แข็ง
แรงประกอบกับมีฝนถล่มลงมาอย่างหนัก

ก็เลยทำให้พระธาตุพังหักลงมา
เบื้องต้นก็มีการประสานกับทางสำนักงานโยธาธิการ
และผังเมืองจังหวัดกาลสินให้เข้ามาร่วมตรวจสอบแล้วนะคะ
เมื่อวานกว่าจะนำศพของหัวหน้าคนงานออกมาจากใต้ฐานพระธาตุได้

แต่เรื่องนี้ชาวบ้านบอกอาจจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์ก็ได้
คือชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยนะคะ
เดิมเป็นจอมปลวกขนาดใหญ่
แล้วชาวบ้านอย่างนางเมืองสะอาดแพน

เห็นเป็นแสงไฟปรากฏออกมานานเจ็ดวัน
แล้วก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะคะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีใครสักคน
ไปทำสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่ผิด

ทั้งนางเมืองรวมถึงชาวบ้านคนอื่น
ตอนนั้นเองชาวบ้านไม่ได้เอกใจอะไรนะ
คือเข้าใจว่าพระอาจจะจุดไฟเผาขยะหรือเปล่า
แต่ทีนี้คุณผู้ชมตอนเดินเข้าไปดูใกล้เนี่ย
คือก็ไม่เห็นนะว่ามีใครจุดไฟไม่เห็นมีการก่อกองไฟ
จนกระทั่งคนงานก่อสร้างเข้ามาทำงาน
แล้วก็เกิดพังถล่มลงมาจนมีผู้บาดเจ็บสาหัสและผู้เสียชีวิตนะคะ